กรณีที่คนร้ายไปยิงเพื่อนรับเหมาก่อสร้าง
ที่เขม่นกันไปยิงถึงสิบนัด
เหตุการณ์เกิดที่ย่านหนองแขมกรุงเทพเนี่ยนะคะ
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุก็หลบหนีไปกบดานหกจังหวัดนะคะ

ระยะทางที่เขาหลบหนีร่วมสามพันกิโลเมตร
สุดท้ายตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

ตำรวจสนหนองแขมนำตัวนายชานุเทพ

อายุห้าสิบเจ็ดปีนำตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็ฝากขังต่อสารจังหวัดตลิ่งชัน
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังตำรวจเขา ร่วมกันจับตัวเอาไว้ได้
หลังจากหลบหนีไปรับกรีดยางพารา
อยู่ในพื้นที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี
ซึ่งหลังจากจับได้นะคะญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้ามาด่าทอ
แล้วก็ทุบตีนายชานุเทพด้วยอารมณ์ที่โกรธแค้นนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยนำตัวไปฝากขังต่อ
คุณผู้ชมคดีนี้นายชานุเทพเป็นผู้ต้องหานะคะ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างก่อเหตุยิงนายจำลอง
บรรจงเกษนาณอายุทยาอายุสี่สิบห้าปี

เหตุการณ์เกิดช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ขณะที่นายชานุเทพเนี่ยกำลังนั่งกินข้าว
อยู่กับภรรยาและลูกอยู่ในอู่
ตอนนั้นนายจำลองซึ่งมีปัญหาระหองระแหง
กับนายชานุเทพอยู่แล้วขับรถมาหาเจ้าของอู่
เมื่อเจอกับนายชานุเทพก็พูดคุยกันท้าทายกัน

ก็เลยคว้าปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่เหน็บเอวเอาไว้
เจาะยิงไปที่หน้าอกนายจำลองสามนัด
นายจำลองล้มลงแล้วก็ลุกไปยิงซ้ำอีก หกถึงเจ็ด นัด
จนนายจำลองเสียชีวิตแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คดีนี้ตำรวจติดตามอยู่นานนะคะในการหาตัวนายชานุเทพ
โดยพบความเคลื่อนไหวย้ายที่หลบหนีไปกบดาน
ตามที่ต่างถึงหกจังหวัดระยะทางเนี่ยร่วมๆ สามพัน กิโลเมตร
คือไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบสี่
ชั่วโมงต่อมานายชานุเทพไปหาเพื่อนสนิทชื่อนายหนุ่ม
นำปืนไปก่อเหตุเอาไปฝากเอาไว้ที่ในหนุ่ม
แล้วก็ไปหานายสุเมฆซึ่งเป็นน้องชาย
โดยใช้รถกระบะส่งสินค้าหลบหนี
จากนั้นไปที่บ้านเพื่อนของนายสุเมฆที่จังหวัดนครนายกตอนตีสอง
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปหลบพักอยู่ในสวนยาง
ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจากนั้นเดินทางไปหานายดำ
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่บึงกาล
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสาม กรกฎาคม

ให้เงินมา สองพัน บาทแล้วก็ส่งขึ้นรถให้หลบหนีต่อไป
ไปพักกับนายไข่วันที่สามถึงสิบสี่กรกฎาคม
ไปพักอยู่หาดต้นไทรในอ่าวนาง สิบห้ากรกฎาคมเดินทางไปหา
นายสุโขที่เคยทำงานด้วยกันคนนี้อยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ
รุ่งขึ้นสิบหกกรกฎาคมไปหลบอยู่กับนายนรินทร์ที่จังหวัดภูเก็ต
จากนั้น ยี่สิบสอง กรกฎาคมหลบไปพักกับน้องสาวชื่อกนกพร
ที่อำเภอเคียนซาในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ระหว่างนี้กลับไปอยู่ที่
ภูเก็ตกับนายนารินบ้างเป็นครั้งคราว จนกระทั่งวันที่ สิบสอง ก็หนีไปเช่าบ้าน
อยู่ในสวนยางพาราที่อำเภอเคียนซาแต่ว่าอยู่ห้าวันนะคะ
ตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้ที่หน้าบ้านเช่า
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะปิดคดีหลบหนี
ยาวทีเดียว สาม พัน กว่ากิโลนะคะ อืม